แลมโบกินี่คันเท่าไหร่ฮะหลักสิบยี่สิบล้านอะ นับไม่ถูกเลย
ปรากฏว่าโดนรถตัดหน้ากลายเป็นว่าเลมโบกินี่ต้องไปอยู่ในคลอง
แบบนั้นนะคะคุณคันนี้ยี่สิบสี่ล้านบาทนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากคนขับแลมโบกินี่คันนี้รอดปลอดภัยนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนเลียบคลองห้าหลังวัดมูลจินดารามตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเห็นไหมนี่เขาถ่ายคลิปไว้ได้นะขณะที่คนขับรถคันนี้ออกมาจากรถนั่นไงออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไปที่โรงพยาบาลธัญบุรีเองนะคะแล้วก็ให้ชาวบ้านแถวนั้นที่รู้จักกันรอประกันภัยรถยนต์มาถึงแล้วก็คุยกับประกันให้หน่อย
เบื้องต้นคนขับรถ ลัมโบกินี่คันนี้เป็นชายอายุ สี่สิบ ปีค่ะ
หลังจากกลับจากโรงพยาบาล ไปหาหมอเสร็จแล้วนะ
กลับมาจากโรงพยาบาลเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เล่าให้กับทีมข่าวเราฟังบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยขับรถผ่านเส้นนี้เป็นประจำ
แต่มาวันนี้ พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถตัดหน้ากระทันหัน
หลบไม่ทันรถก็เลยเสียหลักตกลงคลองนะคะ
ส่วนมูลค่าลัมโบกินี่คันนี้มูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท

หลังเกิดเหตุก็ได้ประสานรถสไลด์มายกรถของตัวเอง
ขึ้นจากน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ทำงานกันนะคะ
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่ารถคันนี้วิ่งตรงบริเวณถนนเส้นนี้เป็นประจำ
ช่วงเกิดเหตุตัวเขาเองคนเห็นเหตุการณ์
นั่งเล่นอยู่ที่สารากับเพื่อนเห็นรถพุ่งตกลงไปในคลอง
ส่วนคนขับก็ปีนขึ้นมาจากรถเองได้นะคะ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปที่โรงพยาบาล
คาดว่าคนขับตอนนั้นน่าจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ